ถ้าคุณพิทาได้โหวต คุณจตุพรก็เชื่อว่าก็ไม่ได้เป็นนายกอยู่ดี
ครับดังนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าถ้าจะมีเสียงเพิ่มเข้ามา
อย่างมีนัยยะสำคัญเช่นมาถึงสาม สี่ ห้ามันจะมีประโยชน์อันใดเล่า

สามเจ็ดหก สามสี่ห้าเนี่ยคุณพิธาบอกถ้าผมนัยยะสำคัญเนี่ยมีเสียงเพิ่มขึ้นสัก สาม สี่
เนี่ยอันนี้ผมจะขอไปต่อรอบสามเนี่ยถึงไหม
ไม่ถึง เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เห็นอยู่แล้วว่า
วุฒิสภาได้ตัดสินใจ หนึ่งบางส่วนเนี่ยถึงขนาดไม่เห็นชอบนะครับ
และบางส่วนก็งดออกเสียง บางส่วนก็ไม่เข้าห้องประชุมเลย
แม้จะมีสิบสามท่านที่เขายืนยันว่าเดี๋ยวเขาก็จะโหวตให้เหมือนเดิม
เห็นชอบ ก็ยังไม่ทราบว่าจะครบสิบสามหรือเปล่า
อย่าคิดว่าจะได้เพิ่มอีกห้าสิบสอง ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดหมาย

ถ้าเราติดตามการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
แต่สารรัฐธรรมนูลไปรับเรื่องการล้มล้างการปกครอง

พร้อมร้องขอให้สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนั้นเนี่ย
ทางสารรำนูนบอกว่าในทางธุรการได้รับ
เสร็จสิ้นเรียบร้อย ถูกต้อง เพราะมาตอนเช้า
ทีนี้เนี่ยนะครับการพิจารณาในวันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงครึ่ง
องค์คณะที่รับผิดชอบก็รับเอกสารไปครบถ้วน
การคุยก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้อยู่ในวาระการประชุมแล้ว
ถูกต้อง เพื่อจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ
เอาไว้วินิจฉัย ครับ หรือจะสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
หรือไม่ในกรณีที่รับ ผมวาดหวังกันว่า ในสถานการณ์
การเมืองที่มันร้อนฉาเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะนะครับ
คือสารรัฐธรรมนูญสั่งหรือไม่สั่งก็ได้นะครับบางกรณีก็ไม่ได้สั่งยุติการปฏิบัติ
ในหน้าที่หลากหลายกรณี สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ เช่นกรณีพลเอกประยุทธ์
นะครับคุณธนาธรคุณศักดิ์สยามเป็นต้น และก็มีอีกหลากหลายกรณี อันนี้อยู่ปฏิบัติ
ที่ไม่ได้สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ คุณดอนปรมัติวินัยอันนี้อันนี้ไม่ยุติ
ถูกต้อง ในคราวผมก็เช่นเดียวกันนะครับจากจากกกตส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจ
เรื่องอะไร เรื่องถูกขังและไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ นะครับกกตก็ร้องร้องแบบร้องคุณคุณพิธานี่แหละ อ่า
ว่าการไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ทำให้ขาดคุณสมบัติ ก็ศาลศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สสของผม ครับ อ่า
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ ในขณะนี้เนี่ยนะครับในศาลรัฐธรรมนูญเองนั้นเนี่ย
คือไม่ใช่มีเฉพาะสายนิติศาสตร์ หรือมาจากศาลฎีกาอย่างเดียว มีสายรัฐศาสตร์ด้วย
ผมเองก็เห็นว่าเพื่อเป็นการลดวิกฤตมันไม่มีความจำเป็นใดนะครับ
ทั้งหมดขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญแต่ถามความเห็นผมเนี่ย
ไม่ควรที่จะสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ของคุณพิธา
คือถ้ารับเนี่ยไว้วินิจฉัยเนี่ยอันนี้รับได้
อย่างไรต้องรับอยู่แล้วเพราะว่ากรกตเนี่ยเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูล
เรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
สารรัฐธรรมนูลรับทุกเรื่องนะครับน้อยมากที่จะไม่รับ
ก็เหมือนเรื่องล้มล้างการปกครองที่มีคนไปยื่นร้องตรง

แล้วจะให้เขาชี้แจงภายในกี่วันกี่วันก็ว่า สิบห้าวันนะครับผู้
ร้อง แต่แต่เคสพวกนี้เนี่ยคุณจตุพรวาดหวังว่า
สารท่านจะไม่สั่งคุณพิทาหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับเพราะว่าคืออย่างนี้ โอกาสที่จะสั่งนี่มาก
แต่ว่าผมในฐานะประชาชนและเคยผ่านด่านนี้มาก่อน
ผมสุดท้ายศาลก็สั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะแต่ว่าเขาไม่ได้สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สส
เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่มันเปราะบางมาก เรื่องการรับเนี่ยยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
สารรัฐธรรมนูลต้องรับนะครับเช่นเดียวกับเรื่องการล้มล้างการปกครอง
แต่ว่ามันมีกรณีรับ แล้วสั่งกับไม่สั่งยุติการปฏิบัติ หน้าที่สสอยู่แล้ว
ในกรณีของผมนี่ก็เป็นตัวอย่างได้ อย่างน้อยที่สุดบรรยากาศมันก็จะได้ผ่อนคลายกันอีกแบบหนึ่ง ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง